ประชุม ล่มประชาธิปัตย์เลื่อนวันเลือกหัวหน้าพรรค ครับ ค่ะ โอ้ ย
พักประชาธิปัตย์ พักประชาธิปัตย์
ขอรับใช้ชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทย

รถวิ่งผ่านบ้านทุกวันเลยเมื่อก่อนตอนเลือกตั้งผมร้องได้เลยนะ ฮะผมร้องได้เลย ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูการประชุมพักประชาธิปัตย์
คือผมบอกเลยนะว่าพักประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
เขามีความเข้มข้นในระเบียบข้อบังคับนะครับ
แล้วก็ระเบียบข้อบังคับการประชุมที่เขาใช้ในในพักเขาเนี่ย

อย่างกับประชุมในสภายังไงอย่างนั้น
มีมีลักษณะของเกมการเมืองว่า

ประชุมครบหรือไม่ครบหรืออะไรยังไงแบบนี้ด้วย
ไปดูการประชุมใหญ่วิสามันพักประชาธิปัตย

เราก็ลุ้นลุ้นเพราะว่าถ้าได้หัวหน้าพักเราคงจะรู้ว่า
แม่ทิศทางของการเมืองไทยมันจะเป็นยังไงไปด้วย

มีสมาชิกเข้าประชุม สองร้อยเก้าสิบเก้า คน
ครบตามกฎหมายและข้อบังคับพักที่ต้องมาเกินสองร้อยห้าสิบคน

โดยมีผู้เสนอตัวขอลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก

คุณติ่งมาริกาบุญมีตระกูลมหาศุขครับคุณผู้ชมฮะ

ขณะที่นายอลงกรพลบุตรก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหมีความตั้งใจอยากจะเป็นหัวหน้าพักประชาธิบัติ
ปรากฏว่ามาถึงวันประชุมนะครับ

ยื่นใบลาออกจากภักดิ์ประชาธิปัตย
ค่ะ นะครับ ท่านเคยลาออกไปรอบนึงแล้วไหม
ใช่ครับเป็นการยื่นครั้งที่สองแล้ว
ขณะที่มีการวางตัวนายนราพัฒน์แก้วทองอดีตสสบัญชีรายชื่อ
และเป็นอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย

โดยมีนายเดชอิตขาวทองสสสงขลาเป็นเลขาธิการพักครับ
ส่วนอีกฝากล่ะอีกฝากสนับสนุนนายอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ให้กลับมาดำรงตำแหน่งอีกสักครั้งเถอะนะพักมันน่ะย่ำแย่ตอนนี้
ตอนผู้ว่ากรทมก็สร้างความฮือฮาฮือฮาให้กับพักประชาธิปัตย

อยู่มาห้าปีต้องเป็นสมาชิกมาห้าปี

นี่คุณดรเอ๊นี่ได้รับการทับทามจากคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะ
บอกอย่างนั้นผมมาสังเกตการณ์เฉยครับดรเอบอกผมมาสังเกตการณ์เฉย

ไม่แน่เลยครับ เพราะว่าวันนี้ก็เห็นมีผู้สมัครเพิ ปิดห้อง

แล้วขอความกรุณาสื่อมวลชนออกจากห้องประชุมด้วยครับ

เพื่อจะให้การประชุมมีความชัดเจน

นายสาธิตปิตุเตชะอดีตรองหัวหน้าพัก
แล้วก็ประกาศสนับสนุนนายอภิษฎเวชาชีวะ
เป็นหัวหน้าพักก็เสนอให้ที่ประชุม

เสนอให้ที่ประชุมงดเว้นข้อบังคับ
เลือกที่จะให้น้ำหนักคะแนนโหวตกับสสเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม

แพ้คะแนนเสียงไม่ถึงสามในห้า
ก็ทำให้กลุ่มที่สนับสนุนนายอภิษฎแก้เกม

นะครับไปกินข้าววันใช่ไหม

พอเข้าห้องประชุมปั๊บก็มีการนับเสนอให้นับองค์ประชุมครับ
พบว่ามีเพียงสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนไม่ถึงสองร้อยห้าสิบคนไม่ได้ไง
ก็คือบางคนเขาจองตัวเอาไว้แล้วไงช่วงบ่าย
แต่ว่าตอนเช้ากิจกรรมมันใช้เวลาเยอะ
ตอนเช้ามาสองร้อยเก้าสิบเก้าคน แน่จริงนะ

แม้จะมีการพักนะครับประชุมรอสมาชิกกลับ
นี่เหมือนในสภาไหมในสภาไหมผมบอกแล้วว่าเขาทำเหมือนในสภาเลย
แต่ปรากฏว่าพอนับใหม่นับใหม่ปั๊บ
แทนที่มันจะเพิ่มขึ้นมันน้อยลงกว่าเดิมอีก

โอ้โห อ้าวเลื่อนนะครับต้องเลื่อนการประชุมใหญ่วิสามัญออกไปก่อน
นายนราพัฒน์แก้วทองยอมรับว่ามีผู้ใหญ่มาทาบทามให้ลงสมัครหัวหน้าพัก
อยากหาใครที่เป็นคนกลางเนี่ยนะครับมาทำหน้าที่เขียนกติกาสิ
กฎิกาให้เป็นที่ยอมรับนะครับ
รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวให้คำนี้มันมันมันแสดงให้เห็นอะไรสักอย่างนะ

โดยจะขออยู่ในตำแหน่งแค่ปีครึ่งหรือสองปีเนี่ย
มองว่าองค์ประชุมล่มครั้งนี้เนี่ยในแง่ดีมันก็มีนะ

นี่แหละนี่แหละดอมน้ำแข็งคุณนัทพงศ์
มันคือเสน่ห์ของพักประชาธิปัตย์
มันก็เป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเวลาเดียวกัน
แข็งและอ่อนยังไงครับคุณนราพัฒน์ครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่าเรารอโอกาสให้ ทั้งทุกคน
ได้มาหาลือกันอีกครั้งหนึ่งได้มาพูดจากันอีกครั้งหนึ่ง
เราอาจจะมีกฎระเบียบกติกาที่ชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย

แล้วเราก็จะได้รวมพลังกันเดินไปข้างหน้าได้
ถ้าวันนี้เรายังเป็นแบบนี้ผมว่า
เราก็เหมือนกับแพ้ภัยตัวเองนะครับ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพักระบุว่า
ชุดรักษาการโดยเร็วคาดว่าจะเป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
เฮ้ยเขาเลือกนายกเมื่อไหร่นะ สิบสาม

เพื่อยกเว้นข้อบังคับพักให้มีการประชุมเลือกหัวหน้าพักใหม่

โอ้โหมันจะไปเสด็จน้ำสิบสองเลยเหรอ
และทิศทางในการจะยกมือ
เลือกนายกมันจะเป็นยังไงล่ะของพรรคประชาธิปัตย
มีคุณอลงกรใช่ไหมที่บอกว่าจะยกมือให้กับพักที่เป็นเสียงข้างมาก

ไม่ใช่แค่ลาออกจากการลงสมัครหัวหน้าพักนะ